การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
เป็นเรื่องที่ต้องมีการฝึกซ้อมนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าทุกวินาทีมีค่าเป็นวินาทีแห่งความเป็นความตายของผู้ประสบเหตุ
วันนี้ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.
ร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแล้วก็ภาคีเครือข่าย
ได้จัดการฝึกซ้อมแผนรับอุบัติเหตุบนทางพิเศษ
เป็นการเคลื่อนย้ายแล้วก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บทั้งทางบกและทางอากาศนะครับ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางในช่วงสงครานที่จะถึงนี้

เฮลิคอปเตอร์พร้อมเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บหนักทันที
หลังได้รับประสานงานจากศูนย์เอลวันในการฝึกซ้อมและจำลองแผนอุบัติเหตุ
บริเวณด่านเก็บเงินค่าผ่านทางพิเศษจตุโชธ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการออกปฏิบัติงานของทีมแพทย์ฉุกเฉิน
และหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลที่จะถึงนี้

จะให้พลเมืองดีโทรแจ้งเหตุสายด่วน
ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
พบอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำสองคัน
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหกคน
บริเวณใกล้ด่านผ่านทางพิเศษจตุโชธ
เพื่อให้เข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที
จากนั้นทางศูนย์เอราวันจะเป็นผู้ประสานงาน
และแจ้งเหตุพร้อมสั่งการให้ทีมกู้ภัยทางด่วนพิเศษ
และกู้ชีพออกปฏิบัติการโดยเร่งด่วน

และคัดแยกลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่
ประกอบไปด้วยผู้บาดเจ็บเล็กน้อย
ผู้บาดเจ็บปานกลางและผู้บาดเจ็บหนัก

อย่างเราสาการวันนี้เป็นการฝึกซ้อมบนถนนด้วยนะ

คือฝึกซ้อมว่าบนถนนเนี่ยคุณมีความพร้อมแค่ไหนในทางด่วน

มีการเรียกการช่วยเหลือแล้วมันมีปัญหา

ก็จะเป็นการฝึกซ้อมแล้วก็ประเมินเลยว่า

ในรถพยาบาลมีความพร้อมแค่ไหน
เพราะเวลาเกิดเหตุบนถนนจริง
ประชาชนจะได้รู้ว่าจะเรียกจะเรียกร้องคือเรียกคำร้องไปที่ไหน
จะขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการใด
เบอร์หนึ่งหกหกเก้าสามารถช่วยเหลือท่านได้
แต่วันนี้เป็นการฝึกซ้อมซึ่งรวมหลายหน่วยงานในประเทศ
ที่จะยินดีที่จะทำไงที่จะช่วยเหลือประชาชน
ช่วยชีวิตความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน
ส่วนผู้บาดเจ็บหนักที่มีอาการวิกฤต
ถึงแก่ชีวิตหรือผู้ท้องแก่ใกล้คลอด
ที่ต้องได้รับการช่วยเหลือโดยเร่งด่วน และไม่สามารถเคลื่อนย้ายทางรถได้ เนื่องจากสภาพจราจรติดขัด ทางศูนย์เอราวัณ
ประสานงานมาทางโรงพยาบาลกรุงเทพและกองบินตำรวจ เพื่อขอกำลังสนับสนุนทางอากาศมารับผู้บาดเจ็บในพื้นที่
ทางโรงพยาบาลกรุงเทพเองเราจัดเตรียมชุดแพทย์พยาบาล
เพื่อเหตุฉุกเฉินแล้วก็การลำเลียงผู้ป่วยในภาวะต่าง
ที่ต้องการความเร่งด่วนนะครับหรือต้องการส่งต่อไปยัง
สถานพยาบาลที่มีศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับ
เรามีเครื่องมือและมีอากาศยานที่เป็นเฮลิคอปเตอร์จำนวนสองลำนะครับ
พร้อมปฏิบัติการบินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อมีการร้องขอ
ผู้ป่วยหรือญาติ หรือคนไทยทุกคนมีมีโอกาสและมีสิทธิ์
ที่จะใช้บริการนี้นะครับโดยผ่านทาง หนึ่งหก
การซ้อมแผนเผชิญเหตุด่วนเหตุร้ายในช่วงเทศกาลสงการที่จะถึงนี้
แสดงให้เห็นว่าสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมออกปฏิบัติหน้าที่
อยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย
และลดสถิติการเจ็บการตายที่เกิดขึ้น
ในช่วงเทศกาลสงการเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
ซึ่งหากประชาชนพบเห็นอุบัติเหตุก็ให้รีบโทรแจ้ง
สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า สายด่วนช่วยชีวิต
วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพ พยุงศักดิ์การสมเกต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน